นะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวลือเยอะแยะมากมาย

ว่าข่าวนี้ค่ะที่บอกว่าสามีดาราดาราสาวดังเนี่ย
แอบเมียไปคั่วสาวน้อยเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่คู่ป๊อกมากกี้แน่นอนนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่
โอ้โหชาวเน็ตให้ความสนใจมากจริงค่ะนะว่าเป็นใครกันแน่ค่ะ
นางเอกดังเอียงซ้ายคือเอียงซ้ายที่พี่แจ๊กกะรีนเล่าเนี่ย
หมายถึงว่ามีคนโทรมาบอกว่าเอียงซ้าย อะเราก็เล่าไปอย่างนั้น
แต่คนโยงไปเข้าเพลงไงเพลงก้มต่ำไง

ที่แบบว่ามีท่อนที่เขาบอกว่ายกซ้ายยกขวา
เข้าใจแบบนั้นไปเลยค่ะจากเนื้อเพลงนี้หรือเปล่าค่ะ

สาวมารีน่าค่ะน้องสาวของมากกี้นะคะ
ก็มาร่วมงานอีเวนต์เอาใจคอบอลกันพอดีค่ะ
ก็เลยขอเคลียร์เรื่องนี้แทนพี่สาวแล้วก็พี่เขยซะหน่อยค่ะ
ซึ่งมารีน่านะคะก็ยอมรับว่าเพิ่งทราบข่าวจากโซเชียลนี่แหละค่ะ
ส่วนคนในครอบครัวก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้
พร้อมยืนยันนะคะว่าความสัมพันธ์ของพี่สาวกับครอบครัวของคุณป๊อกเนี่ย
คุณป๊อกด้วยยังดีเหมือนเดิมค่ะหวานเหมือนเดิมนะคะ
ประกาศด้วยว่าเชื่อในตัวพี่สาวว่าเอาสามีคนนี้อยู่แน่นอนค่ะ
จะทำร้ายราศีได้หรอกค่ะเขาแข็งแกร่งเขาหลงของเขาจะตายแล้วเห็นอยู่ อันนี้หนูหนูมีแต่แบบแหมแบบพอแล้วแบบสองคนเขาแบบเขาน่ารักค่ะนะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ไม่เขินอายในการโชว์ความรักกันอยู่แล้วยืนยันค่ะยืนยันบางทีน่ารำคาญด้วยค่ะอยากจะบอกว่าแบบเบาๆลูกสองแล้วใจะเย็นๆหรือว่าจะมีลูก
คนที่ถามมาก็ไม่รู้ พี่ป๊อกเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
และเขาก็ติดบ้านมาก

ว่าพี่สาวเราเนี่ยก็ เอาอยู่ เอาอยู่

เป้ยปานวาดหรือเปล่าพี่ธัญญาพี่เป๊กหรือเปล่า

ใช่ทั้งสองคู่แล้วก็ไม่ใช่อีกหลายคู่เลยนะคะ

ใช่ค่ะส่วนป๊อกมากกี้ก็ตกไปเนาะเพราะว่าเขาข้างรักกันจะตาย